จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่บึงกาลค่ะ
ไปเที่ยวน้ำตกต้องบอกเลยว่าน้ำตกที่นี่สวยงามมาก
แต่กว่าจะไปถึงได้ก็ต้องมีการลงเรือกันก่อนค่ะ
ไปที่นี่กันเลยค่ะคุณผู้ชม
จะไปที่น้ำตกถ้ำพระนะคะ
การจะเดินทางไปถึงเนี่ยก็ต้องเดินทางด้วยเรือหางยาวนะคะ
ซึ่งทางชุมชนได้จัดบริการเอาไว้ให้
ผู้ใหญ่จ่ายแค่สามสิบบาทส่วนเด็กยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ลงเรือไปแบบนี้ใช้เวลาแค่สิบนาทีก็จะไปถึงท่าเรือแล้วนะคะ

ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยแล้วก็อย่าลืมนะเสื้อชูชีพก็เตรียมพร้อมให้แล้วก็ใส่กันไปด้วยละกันนะคะ
พอลงเรือปุ๊บนะคะขึ้นมาก็จะต้องไปที่จุดตรวจคัดกรอง
เพื่อวัดไข้ลงทะเบียนก่อนที่จะเดินเท้าเข้าไปในน้ำตกค่ะ
ซึ่งจุดนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวคอยเก็บค่าบริการอีกครั้งหนึ่ง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องจ่ายค่ามัดจำค่าขยะหนึ่งร้อยบาท
ตามจำนวนขยะที่นำเข้าไปด้วย นะคะส่วนขาออกมาเนี่ยถ้าเอาขยะออกมาด้วยก็จะได้รับเงินมัดจำนั้นคืน
แต่ถ้าหากว่าใครนะเอาของมึนเมาเข้าไปที่เป็นลักษณะขวดแก้วเนี่ยไม่อนุญาตทุกกรณี
เพื่อความปลอดภัยเกิดไปแตกอะไรแถวในป่าก็อันตรายไปอีกนะ
ครับ อะคุณเดินอีกหน่อยแล้วกันนะคะพอมาถึงเดินอีกนิดเดียวมาถึงแล้วเนี่ยคุณดูสิ
ที่บ้านถ้ำพระหมู่เก้าตำบลโศกกาบอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
โอ้นี่ไงเธอเป็นที่มาของคำว่าสไลเดอร์

ค่ะแล้วถ้าอยู่ภาคเหนือคะ
สไลด์เจ้า สไลด์จังหู้ ภาคใต้
โหเรียกอะไรก็เรียกค่ะ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นน้ำตกยอดนิยมจริงที่เห็นไหมคะ
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ไปเล่นน้ำกัน
น้ำมันก็ไหลไม่ถึงกับแรงมาก
นะคะแต่ก็พอทำให้เราไลค์จับสไลด์เดอร์ไหลลงมาได้แบบนี้
ทำให้วันหยุดเนี่ยคลึกคลื้นมากเลยนะคะ
ก็ฝากเอาไว้ใครอยากจะไปเที่ยวสวนน้ำตามธรรมชาติแบบนี้
ไปได้ที่น้ำตกถ้ำพระนะคะอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัว
จังหวัดบึงกาลบอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ยิ่งช่วงนี้นะ

ใช่น้ำมาก็จริงก็ทำให้มันสวยขึ้น
แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยต่างนานาด้วยนะคะ